ช่วงแรกไม้ก็เดินเข้าหาก่อนนะครับแล้วก็ยิงหมัดหน้าสลับลำตัวครับ
ไม้เนี่ยยังลุกไล่ทำต่อเนื่องนะครับเข้าวงในแต่ว่ายังหาจังหวะปิดเกมไม่ได้
ก่อนที่จะไปลุ้น ไต่อันดับโลกเพื่อชิงแชมป์โลกอีกสักครั้งนึงครับแพ้ ครับ มีปัญหาที่หัวไหล่นะครับ